กับผมจตุพรเจริญเชื้อพรรคเพื่อไทย จากจังหวัดขอนแก่นครับ
ผมอภิปรายพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
ผมขอเริ่มต้นด้วยการให้ภาพต่อไปนี้ได้เล่าเรื่องราวต่าง
ต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อให้ท่านนายกได้เห็นนะครับว่าทุก
วันนี้พี่น้องคนไทยอยู่ในสภาพอย่างไรเชิญครับ
เชิญภาพเลยครับ เป็นความทุกข์ของประชาชนนะครับ คนไทย
จำนวนมาก ตกงานครับไม่มีรายได้ ร้านอาหารถูกปิดร้าน
ตัดผมร้านเสริมสวย ร้านนวดแผนโบราณร้านสปา หลายคนไม่มี
แม้กระทั่งเงินที่จะซื้อข้าวกินนะครับ ต้องไปนั่งเข้าแถว
รออาหารจากผู้มีใจบุญนำมามอบให้นะครับเรามาถึงจุดที่
คนไทยต้องหันมาช่วยเหลือกันเองแล้วครับ โดยไร้ความ
ช่วยเหลือจากรัฐบาลนะครับ ในขณะที่อีกด้านหนึ่ง คนไทย
จำนวนมากต้องไปนอนรอข้ามคืนนะครับ เพื่อที่จะได้รับการ
ตรวจโควิด และมีคนอีกหลายหมื่นหลายแสนคนต้องไปแออัด
ยัดเยียด เพื่อที่ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับ และเป็น
เรื่องที่น่าเศร้ามากและสะเทือนใจก็คือมีคนนอน ตาย
อยู่ที่ข้างถนนมากมายครับ หลายคนเสียชีวิต โดยที่ไม่ได้
มีโอกาสในการเข้าสู่กระบวนการรักษาในโรงพยาบาล การ
พลัดพรากการสูญเสียคนที่รักในครอบครัว ทั้งทั้งที่
ยังไม่ได้ล่ำลากันเนี่ย แม้กระทั่งวันเผาศพก็
ไม่มีโอกาสในการเห็นหน้ากันเป็นครั้งสุดท้าย จึงเป็น
ความรู้สึกที่หดหู่สะเทือนใจ แล้วก็เสียใจเป็น
อย่างมาก ท่านนายกอาจจะปิดหูปิดตาของท่านนะครับ
ท่านอาจจะไม่อยากจะเห็นและไม่ต้องการที่จะรับฟัง
แต่ขอให้ท่านจงรู้ไว้เถอะครับว่านี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับคนไทยในเวลานี้
ไม่ใช่ เฟคนิวส์ ไม่ใช่ข่าวปลอม และไม่ใช่นักแสดงอย่างที่ท่านเข้าใจ
วันนี้คนไทยตกอยู่ในความทุกข์ ทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจ
หาทางออกไม่เจอ มองไปทางไหนมีแต่ความมืดมนและตีบตัน
จนมีคำพูดที่บอกว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
ประเทศเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านได้ยินเสียงร้องไห้ของประชาชนไหม
นี่คือเสียงสะท้อนของคนไทยในเวลานี้
ทำไมจึงเป็นเช่นนี้ครับทั้งทั้งที่ผู้นำของประเทศ
คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือของท่าน
ท่านมีทั้งอำนาจและงบประมาณมหาศาลอยู่ในมือท่าน

อันที่หนึ่งครับ ท่านมีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่ออก
และประกาศบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน
ผ่านมาหนึ่งปีกับห้าเดือนแล้วนะครับ
ผลจากการออกประกาศนี้ทำให้ท่านมีอำนาจ
ออกข้อกำหนดออกประกาศออกคำสั่ง
อะไรก็ได้มาบังคับใช้กับประชาชนนะครับ
เช่นท่านห้ามคนออกนอกบ้านสามทุ่มถึงตีสี่ให้อยู่ที่บ้าน

ห้ามนั่งทานอาหารในร้านให้ใส่ถุงกลับบ้าน
ให้ปิดร้านตัดผมเสริมสวยปิดร้านนวดแผนโบราณ
ปิดร้านสปาปิดสนามกีฬาปิดฟิตเนสปิดสนามมวย
ปิดโรงเรียนให้นักเรียนไปเรียนออนไลน์
นี่คือข้อห้ามของท่านมากมายสามารถห้ามประชาชนได้ทุกอย่าง
พอมีคนวิพากษ์วิจารณ์ท่าน ท่านก็ออกข้อกำหนด
ฉบับที่ ยี่สิบเก้า สั่งปิดปากประชาชน

นอกจากที่ท่านมีอำนาจออกข้อกำหนดออกประกาศออกคำสั่งกับประชาชนแล้ว
ท่านยังออกประกาศรวบอำนาจกับรัฐมนตรีของท่าน
ฉบับมาไว้ในมือของท่านเพียงคนเดียว
เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
ท่านรวบอำนาจจากกระทรวงสาธารณสุข สิบสอง ฉบับครับ
มีทุกอย่างนะครับทุกพรบที่สำคัญของโรคติดต่อ
พรบความมั่นคงด้านวัคซีนแห่งชาติ
พรบองค์การเภสัชกรรม
พรบอาหาร พรบการสาธารณสุข
ทุกอย่างนะครับสิบสองฉบับท่านรวบมาไว้ที่มือของท่านหมดคนเดียว
นอกจากนั้นยังมีของกระทรวงคมนาคม สามฉบับ
กระทรวงมหาดไทยหกฉบับ
กระทรวงอุตสาหกรรมหนึ่งฉบับ

กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมสองฉบับ
กระทรวงพลังงานหนึ่งฉบับ
และนอกจากนั้นนายกรัฐมนตรี ยังออกประกาศรวบอำนาจจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรี ฟังดูแปลกๆไหมครับ
ท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกประกาศรวบอำนาจจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
มาไว้ในมือของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสองฉบับครับท่าน
และนอกจากนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังรวบอำนาจ จากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อีกสามฉบับ
รวมแล้วพลเอกประยุทธ์เนี่ยครับ รวบอำนาจมาทั้งหมดสามสิบเอ็ดฉบับ จากประกาศของท่าน
นอกจากพลเอกประยุทธ์จะมีอำนาจล้นฟ้าล้นแผ่นดินมากมายขนาดนี้แล้วเนี่ย
ท่านยังมีงบประมาณมหาศาลอยู่ในมือของท่านครับ
ท่านออกพรกกู้เงินสองฉบับ
ฉบับแรกกู้เงินหนึ่งล้านล้านบาทเมื่อวันที่ยี่สิบเมษายนปีสองพัน
และอีกฉบับหนึ่งห้าแสนล้านบาท ที่ออกไปเมื่อวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมา
รวมสองฉบับครับท่านกู้เงิน หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท
ท่านประธานครับ ประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีมาทั้งหมด ยี่สิบเก้า คน
ไม่เคยมีนายกรัฐมนตรีคนไหนที่มีทั้งอำนาจ และมีทั้งเงิน
เท่ากับพลเอกประยุทธ์จันโอชาในขณะนี้
คำถามคือ ทำไมคนที่มีทั้งอำนาจและมีเงินมากมายขนาดนี้
อยู่ในมือ จึงไม่สามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่เกิดขึ้นในเวลานี้ได้เลย
คำตอบครับ เพราะอยู่ที่ตัวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเอง
ท่านเป็นบุคคลที่ ไร้ภูมิปัญญา ไร้องค์ความรู้ ไร้จิตสำนึกรับผิดชอบ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นบุคคลที่ไร้คุณธรรม จริยธรรม ไร้ความสามารถ ไม่มีวิสัยทัศน์ครับ
จึงทำให้การบริหารราชการแผ่นดินของท่าน เกิดความ ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง
เสียหายอย่างรุนแรงในทุกๆด้าน ทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจและด้านสังคม
ท่านล้มเหลวอย่างรุนแรง ในสองเรื่องใหญ่ นะครับ ที่นำมาสู่ความทุกข์ของคนไทยในเวลานี้ครับท่านประธานครับ
เรื่องแรก การที่ท่านปล่อยปละละเลยต่อมาตรการการควบคุมการระบาดของโรค
จนมีการแพร่ระบาดของโรคจากกลุ่มก้อนเล็กๆแพร่กระจายไปยังพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ
อย่างรวดเร็ว จนยากในการที่จะควบคุม อันนี้ถือว่าเป็นข้อเสียหายที่รุนแรงมาก
สำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จากให้ประธานได้ได้ดูกราฟนะครับ
ท่านประธานครับ การระบาดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพียงแค่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้นี่เองนะครับ
ระบาดระลอกนี้นะครับใหญ่ๆเนี่ย ช่วงก่อนหน้านั้นเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยคนติดเชื้อไม่มากนะครับ
หลัก สองสามพัน แต่ที่ติดเชื้อมากๆจริงๆคือช่วงสามเดือนที่ผ่านมานี่เอง คนทะลุเป็นหนึ่งล้านคนนะครับ
จากกราฟเนี่ยมันเป็นมาตรการที่ท่านเริ่มออกมาทีละขั้นทีละขั้นตามช่วงเวลา
เริ่มตั้งแต่ท่านสั่งปิดแคมป์คนงานนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบหก มิถุนายนแต่ก็มีผลวันที่ยี่สิบแปด
ท่านสั่งล็อกดาวน์สิบจังหวัดวันที่สิบสองกรกฎาคม
แล้วก็เพิ่มมาเป็น สิบสาม จังหวัดวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม เพิ่มมาเป็น ยี่สิบเก้า จังหวัดในวันที่ สาม สิงหาคม
ผลจากคำสั่งปิดแคมป์และล็อกดาวน์เนี่ย ประชาชนต้อง ทำตามท่านครับ
ไม่สามารถฝ่าฝืนคำสั่งของท่านได้ แต่ท่านประธานทราบไหมครับว่า
คนที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งของท่านนายกเนี่ย พวกเขาจะอยู่ยังไง
พวกเขาจะใช้ชีวิตกันยังไงครับที่จู่ๆต้องมาตกงานทันที
จากคำสั่งล็อกดาวน์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัด
คนหาเช้ากินค่ำ คนรับจ้างทั่วไป เด็กเสิร์ฟเด็กล้างจาน
คนรับรถพ่อครัวแม่บ้านคนทำความสะอาด
คนมากมายครับหลายแสนหลายล้านคนที่ประกอบอาชีพอิสระ
ไม่มีประกันสังคม คนเหล่านี้ต้องตกงานขาดรายได้
ทุกคนเจ็บปวด แต่น่าเสียดายเจ็บแต่ไม่จบครับ
ประชาชนเจ็บปวด แต่โควิดไม่จบ ไม่จบเพราะอะไรครับ
มาดูกันครับเพราะมาตรการการควบคุมของท่านนั้น
ขอขอกราฟหน้าที่แล้วครับ มาตรการการควบคุมของท่านนั้น
ไร้ทิศไร้ทางครับไม่รอบคอบ ไม่มีแผนรองรับ
สเปะสปะ ล็อกดาวน์แต่ไม่มีมาตรการควบคุม
ท่านมาดูนะครับ วันที่ยี่สิบหกมิถุนา มีการประกาศปิดแคมป์คนงาน
แต่ให้มีผล ยี่สิบแปด มิถุนา ปรากฏว่าระหว่างวันที่ ยี่สิบหก
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ คนก็เริ่มออกจากต่างจังหวัด
เพราะว่าพอประกาศปิดแคมป์ความหมายก็คือไม่มีงานทำแล้ว
คนไม่มีงานทำก็ต้องกลับบ้านครับกลับต่างจังหวัดนะครับ
มันจึงเป็นจุดเริ่มต้น ที่สำคัญมากนะครับที่เชื้อได้แพร่กระจาย
ไปสู่คนต่างจังหวัด หลังจากนั้นมีการล็อกดาวน์
สิบจังหวัดวันที่สิบสองกรกฎาคม ปรากฏว่าคนก็ยิ่งออก
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช
และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมหมายรักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึง
รบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนดี สยามเลือด อยากเป็นชาติทะเล พระเลิมประเทศชาติไทย
คนติดเชื้อ หลักพัน กลายเป็นหลักหลายพัน และเพิ่ม
มาเป็นหลักหมื่นกลายเป็นหลักหลายหมื่นและพุ่งสูงสุดถึง
สามพันสี่ร้อยสิบแปด คน ทำนิวไฮในวันนั้น นะครับ และหลังจากนั้นก็เริ่มดาวลงมานิดหน่อยนะครับ นอกจากนี้เมื่อท่านสั่ง
ล็อกดาวน์ แต่ท่านไม่มีมาตรการตรวจแบบปูพรม
ท่านดูกราฟนะครับกราฟต่อไป ท่านจะเห็นว่าการตรวจของ
รัฐบาลน้อยมาก ในขณะที่เชื้อพุ่งสูงขึ้น
สูงขึ้นในขณะที่ท่านมีมาตรการควบคุม
อย่างเข้มข้นทีละ step ทีละขั้นตอน ตั้งแต่ปิดแคมป์
ตั้งแต่สั่งล็อกดาวน์ แต่มาตรการเหล่านั้นมันไม่มีมาตรการรองรับ
ไม่มีแผนรองรับเลยครับสเปสปะมาก
การตรวจช่วงเดือนมิถุนาก่อนที่จะมีการปิดแคมป์
ท่านตรวจแค่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย กว่าคนนะครับในวันที่หนึ่งมิถุนา
พอท่านสั่งปิดแคมป์ท่านก็ตรวจประมาณนี้นะครับ
หมื่นเหมือนเดิม พอสั่งล็อกดาวน์
ก็ตรวจเพิ่มขึ้นมาหน่อย จากสี่หมื่นก็เป็นห้าหกหมื่นนะครับ
แต่หลังจากนั้นมาตรการเข้มข้นแต่การตรวจของท่านกลับ
น้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ ประชาชนซะอีกครับ
ต้องดิ้นรนในการที่จะตรวจหาเชื้อตัวเอง
ประชาชนต้องไปนอนข้ามคืนนะครับ ในการที่จะอยากจะตรวจ
ว่าตัวเองติดโควิดหรือเปล่า ท่านไปเห็นไหมครับ
หน้าวัดพระศรีมหาธาตุ คนไปนอนรอข้ามคืน
เพื่อตรวจโควิดเพราะอะไรครับเพราะเขากลัวว่าเขาจะติดเชื้อ
แล้วพอติดเชื้อเนี่ยกลัวว่าจะเอาเชื้อไปไปแพร่
ให้กับให้กับคนในครอบครัวนะครับเพราะการตรวจปูพรมของรัฐบาล
แทบไม่มีเลย เราจึงพบการติดเชื้อในครอบครัวสูงมาก
ในช่วงเวลาที่ผ่านมา พ่อ เอาเชื้อไปติดกับลูกกับเมีย
ลูกเอาเชื้อไปติดให้พ่อให้แม่ให้ปู่ย่าตายาย
ทั้งครอบครัวติดกันหมด เพราะเหตุผลแบบนี้แหละครับ
เพราะความล้มเหลวของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ซึ่งความล้มเหลวอันนี้เป็นความล้มเหลวที่ ไม่สมควรจะต้องได้รับการอภัยนะครับ
ไม่สมควรจะต้องได้รับการอภัย เพราะความเสียหายมันไม่สามารถเอากลับคืนมาได้
โดยเฉพาะชีวิตของคนไทย คนติดเชื้อคนตายเป็นจำนวนมากครับ
ความล้มเหลวความสเปะสปะไม่มีแผนการรองรับในมาตรการต่างๆของรัฐบาล
มาตรการล็อกดาวน์ของท่านจึงล้มเหลวไม่เข้าท่า
เพราะไม่มีมาตรการการตรวจ แบบปูพรมมารองรับ
นอกจากนี้ครับ การตรวจของ ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ได้ถูกนำมาใช้ เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองครับ
เพราะท่านจงใจทำให้ยอดของผู้ติดเชื้อลดลง
ท่านตกแต่งตัวเลขให้สวย ก่อนการอภิปราย

ท่านตกแต่งตัวเลขให้สวย ก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ด้วยการลดจำนวนการตรวจให้น้อยลง
วิธีการแบบนี้เป็นวิธีการที่สกปรกที่สุดครับถ้าท่านทำแบบนี้
เพราะท่านกำลังเอาชีวิตของคนไทยมาเป็นเครื่องมือโดยละเลยการตรวจหาเชื้อตามหลักวิชาการ

วันนี้เป็นการรายงานสถานการณ์
ณวันนี้ วันนี้เรามียอดผู้ติดเชื้อ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสอง คน
เป็นเรื่องที่ดีครับ ทุกคนอยากเห็นยอดติดเชื้อลดลง
ผมก็อยากเห็นยอดคนติดเชื้อของเราเนี่ยลดลงเป็นศูนย์ให้เร็วที่สุดนะครับ
เพราะว่ายิ่งลดลงเป็นศูนย์มากเท่าไหร่ ประเทศของเราก็จะได้กลับคืนมาได้เร็วเท่านั้นนะครับ
แต่ถ้า ยอดการติดเชื้อลดลง เพราะการตั้งใจตรวจให้น้อยลงเนี่ย
เพื่อให้ตัวเลขดูดีเนี่ยนะครับ
ถ้าเป็นแบบนี้ผมว่าคนไทยไม่ให้อภัยท่านนายกแน่นอน
ท่านดูตารางเนี่ยสีน้ำตาลเนี่ยครับช่องสุดท้ายท่านเห็นไหมครับ
กราฟมันดิ่งหัวลงตลอดทุกๆวัน
กราฟดิ่งหัวลงตลอดครับความหมายคือว่าท่านตรวจนะครับ
น้อยลงในแต่ละวันแต่ละวัน โดยเฉพาะช่วงใกล้วันอภิปรายเนี่ย
ท่านตรวจน้อยลงอย่างน่าผิดสังเกตมาก
ท่านตกแต่งตัวเลขใช่หรือเปล่าไม่รู้มาดูกันครับ

ท่านดูนะครับ ยี่สิบหก คนติดเชื้อ หนึ่งหมื่น
ก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน เรื่อยมาเรื่อยนะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ด
นะครับ ห้าหมื่นสอง ในวันที่ ยี่สิบหก ลงมาเหลือ ห้าหมื่น
ท่านทำอะไรครับแบบนี้ ท่านตกแต่งตัวเลขหรือเปล่าครับ
ท่านตรวจให้น้อยลงเพื่อที่จะมีการพบเชื้อน้อยลงใช่หรือไม่
เพราะกำลังจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจใช่หรือเปล่า
ท่านประธานทราบไหมครับถ้าท่านนายกทำแบบนี้เนี่ย
ท่านกำลังเอาคนที่ติดเชื้อ แล้วท่านปล่อยปละละเลยไม่ให้มีการตรวจเนี่ย
นั่นย่อมทำให้คนที่ติดเชื้อ ออกไปแพร่เชื้อกระจายต่อๆไปได้อีกนะครับ
หากท่านคิดและทำอย่างนี้จริงนะครับผมขอกล่าวหาท่านว่าท่านไม่เห็นคุณค่าของชีวิตของคนไทยเลย
ท่านใช้ไม่ได้เลยครับถ้าท่านใช้วิธีการแบบนี้ ตรวจน้อยลงทำไมท่านไม่ตรวจซะเลยล่ะครับ
จะได้เป็นศูนย์เลยครับยอดผู้ติดเชื้อ ท่านจะเอาแบบนี้ไหมล่ะครับ
ไม่ได้เลยนะครับท่านประธานครับชีวิตคนไทยท่านอย่ามาล้อเล่นแบบนี้
ปล่อยให้มันเป็นไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่แท้จริง
ผมกล่าวหาท่านว่าท่านจงใจนะครับที่จะตรวจน้อยลง เพื่อจะได้เจอผู้ติดเชื้อน้อยลงด้วย
ความล้มเหลวประการต่อมาครับ และเป็นความล้มเหลวที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ ความล้มเหลวเรื่องวัคซีน
วัคซีน ถือเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุดในการต่อสู้กับไวรัสนะครับ
แต่สำหรับประเทศไทย วัคซีนกลับกลายเป็นจุดอ่อนมากที่สุดในการรับมือกับโควิดในครั้งนี้
โจทย์ที่สำคัญสำหรับการต่อสู้กับไวรัสในการจัดหาวัคซีนก็คือ
วัคซีนต้องหลากหลายครับอันแรก วัคซีนต้องเพียงพอครับอันที่สอง
และอันที่สามวัคซีน ต้องมีประสิทธิภาพเพียงพอในการรับมือกับไวรัสโดยเฉพาะไวรัสกลายพันธุ์ในปัจจุบัน
แต่โจทย์เหล่านั้นนะครับ วัคซีนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผิดหมดทั้งสามข้อเลยครับ
ของท่านไม่หลากหลาย วัคซีนของท่านไม่เพียงพอ
วัคซีนของท่าน ไม่มีประสิทธิภาพสูงพอที่จะรับมือเดลต้าได้
เพราะอะไรมาดูกันครับท่านประธาน จริงๆเรื่องโคแวคนี่มีคนพูดไปเยอะ
แต่ในเมื่อท่านนายกพูดเมื่อคืนเนี่ยผมก็เลยต้องพูดเรื่องโคแวคนะครับ
การที่ท่านไม่ร่วมโคแวคซ์ เป็นการปิดโอกาสที่ประเทศไทยจะได้รับวัคซีนที่หลากหลายนะครับ
นั่นประเด็นแรกทำให้วัคซีนเราไม่หลากหลาย
ท่านเคยพูดในสภาแห่งนี้นะครับว่าเหตุผลที่ไม่ร่วมโคแวคมีมากไม่อยากจะพูดนะครับ
เพราะว่ามีคนพูดไปเยอะ ผ่านไปอีกหน้าหนึ่งครับ
ผมจะบอกว่าอย่างนี้ที่ท่านบอกว่าไทยมีฐานะปานกลางเนี่ยก็เลยไม่อยากจะเข้าร่วมก็เลยไม่สามารถเข้าร่วมโคแวค
ไม่จริงแล้วครับ ไทยมีฐานะปานกลางครับ
ประเทศอาเซียนเนี่ยเอาทั่วโลกก่อนนะครับทั่วโลกตอนนี้เข้าเข้าโคแว็กซ์เนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ประเทศ
ในอาเซียนเองเนี่ยอาเซียนของเรามีสิบประเทศนะครับ เก้าประเทศเข้าร่วมโควัคครับ
ยกเว้นประเทศไทย ยกเว้นประเทศไทยครับ
แต่ท่านนายกบอกว่าเรามีฐานะปานกลางเราก็เลยไม่เข้า
แล้วถามว่าสิงคโปร์ล่ะครับทำไมเขาเข้า อินโดทำไมเข้า ฟิลิปปินส์ทำไมเข้า นะครับ มาเลเซียทำไมเข้า
ประเทศเข้าหมดเลยครับยกเว้นพี่ไทยคนเดียวไม่เข้า
ก็ไม่ทราบว่าเราฉลาดหรือว่าเราโง่กว่าเขา

อันนี้คือคำอธิบายของท่านผมก็เลยตอบแทนว่าไม่ใช่ที่ท่านบอกว่าไทยมีฐานะปานกลางไม่เข้าเนี่ย
อาเซียนเข้าครับอันที่อันแรก
อันที่สองท่านบอกว่าถ้าเข้าแล้วเนี่ย ได้เลือกวัคซีนน้อย นะครับ อันนี้ก็ไม่จริงครับ
แต่วัคซีนของโคแวคมีทุกอย่างเลยนะครับ
มีหมดเลยครับ ดังนั้นคำอธิบายของท่านที่บอกว่าไม่เข้าแล้วก็
ทำให้เราไม่สามารถเลือกวัคซีนได้นี่จึงเป็นคำอธิบายที่ฟังไม่ขึ้นนะครับ
และเมื่อคืนท่านนายกอธิบายอีกแล้วครับเรื่องโคแวค
เมื่อคืนท่านบอกว่า ประเทศที่เข้าเนี่ย
ก็แทบไม่ได้รับวัคซีน บางประเทศได้แค่หมื่นกว่าโดส
อันนี้ก็ไม่จริงอีกครับผมไปค้นข้อมูลเมื่อคืนนะครับ
จากเว็บไซต์ของยูนิเซฟนะครับ ปรากฏว่าแบบนี้ครับ
ข้อมูลณวันที่สามสิบเอ็ดคือเมื่อคืนนะครับ
บรูไนเนี่ย dosage shipped cumulative นะครับ
แปลว่า ส่งของสะสมมอบมาแล้วเนี่ยนะครับเขาได้มาแล้ว แสนแปดร้อยโดส
คัมโบเดียกัมพูชานะครับ สองจุดสาม ล้าน สองจุดสาม ล้านโดส
เวียดนาม สิบจุดสอง ล้านโดส ลาว หนึ่งจุดแปด ล้านโดส
ฟิลิปปินส์ สิบสามจุดสอง มาเลเซีย แปดแสน โดส
อินโดนีเซีย สิบเก้าจุดเจ็ด ล้าน อันนี้เขาได้แล้วนะครับ นะครับ
ไอ้ที่บอกว่าหมื่นกว่าโดสอย่างที่ท่านนายกพูดเมื่อคืนผิดนะครับ
อันนี้คือข้อมูลจริงนะครับ ที่เขาได้แบบนี้เขาได้ตามสัดส่วนประชากร
เขาจะให้ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของประชากรถ้าเราเข้าเนี่ย
อาจจะได้ประมาณสิบกว่าล้านโดสเหมือนเวียดนามนะครับ เพราะฉะนั้น
การไม่เข้าร่วมโคแวคเนี่ยทำให้ประเทศไทยเสียโอกาสอย่างมาก
ในการที่จะได้รับวัคซีนอย่างหลากหลาย ส่วนประเด็นผอวัคซีน
ผมไม่ต้องพูดนะครับมีคนพูดไปแล้วเมื่อสักครู่
อีกเรื่องหนึ่งที่ท่านล้มเหลวนะครับท่านประธานครับ คือการวางแผนผิดพลาด
อย่างรุนแรงในเรื่องวัคซีน ท่านวางแผนผิดพลาดมาโดยตลอดครับ
ท่านก้าวช้ากว่าปัญหาทุกเรื่องทุกครั้งทุกตอน
เรื่องวัคซีนท่านก็วางแผนผิดพลาดมาโดยตลอด ดูกราฟนะครับ ดูรูปนะครับ
อันนี้เป็นรูปที่มาจากของท่านเอง แผนจัดหาวัคซีนของท่าน
อันนี้แผนมาตั้งแต่ต้นปีและแผนนี้ยังคงใช้อยู่จนถึงกลางปีนะครับ
ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงกลางปีทุกคนเห็นแผนนี้ด้วยด้วยกันหมดทุกคน
เราจะมีแอสตราหกสิบเอ็ดล้านโดส เราจะมีซิโนแวคสองแสนสองล้านโดส
เป็นแผนของท่านนะครับแผนนี่มันผิด ผิดทั้งในแง่ของ มันไม่หลากหลาย
และไม่เพียงพอ ไม่หลากหลายคืออะไร ไม่หลากหลายก็คือเรามีแค่สองตัว
มีแอสต้ากับซีโนแวค ไม่เพียงพอคืออะไรครับ
ไม่เพียงพอก็คือไม่เพียงพอต่อการที่จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ได้
ท่านดูนะครับแผนแรกของของท่านที่ออกมาเมื่อตอนต้นปีและคงใช้มาถึงกลางปี
เลยนะครับเมษาพฤษภาท่านยังใช้แผนนี้อยู่ แผนนี้เพิ่งเคยปรับ
ปรับเปลี่ยนใหม่มาไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ
แผนแรกที่ท่านบอกว่า จัดหาวัคซีนหกสิบสามล้านโดสเนี่ยครับ ปรากฏว่าหกสิบสามล้านโดสถ้าฉีดคนละสองโดสก็คือคนจะได้รับวัคซีนสามสิบเอ็ดล้านคน สามสิบเอ็ดล้านคนมันไม่ถึงครึ่งหนึ่งของประเทศเลยนะครับ
ดังนั้นแผนการจัดหาของท่าน
มันผิดพลาดมันล้มเหลวมันไม่ใช่
ถ้าแผนที่แท้จริงมันต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
ท่านต้องวางแผน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร
ล้านคนเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรคือ สี่สิบเจ็ดจุดหก ล้านคนครับ
ท่านต้องมีวัคซีนไม่ต่ำกว่า เก้าสิบห้า ล้านโดส
สำหรับการฉีดให้กับประชาชนคนไทย
เพราะฉะนั้นแผนที่ท่านออกมาเนี่ย
มันใช้ไม่ได้ ตั้งแต่แรกเลย
ไม่หลากหลายไม่เพียงพอแล้วก็มั่วด้วยนะครับ
แต่ที่สำคัญครับท่านทราบไหม
กลายเป็นวัคซีนทิพย์ครับท่านประธาน

ปรากฏว่า หกสิบเอ็ด ล้านโดสเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง
นอกจากไม่หลากหลายไม่เพียงพอแล้วยังมั่ว
แล้วยังกลายเป็นวัคซีนทิพย์อีก

ท่านประธานจำได้ไหมครับวันที่เจ็ดมิถุนา
กลางปีที่ผ่านมามีการประกาศเชิญชวนพี่น้องประชาชน
ออกมาฉีดวัคซีนกันเถอะออกมาฉีดวัคซีนกัน มากมายครับ
มา kick off กันวันที่เจ็ดมิถุนา
ปรากฏว่าประชาชนก็เตรียมตัวในการฉีด
ท่านบอกให้ลงทะเบียนอะไรลงหมดแล้วครับ
ไทยชนะหมอพร้อมอะไรลงไปมั่วไปหมดเลย
ปรากฏว่าพอถึงวันจริงๆเนี่ย
ประชาชนพร้อม แต่วัคซีนไม่มาครับ
ประชาชนพร้อมฉีด แต่ไม่มีวัคซีนให้ฉีดให้เขา
ประชาชนถูกเทเลยครับ

เพราะมันไม่มีอยู่จริงไงครับ
มันเป็นวัคซีนทิพย์นะครับ
วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน

กลายเป็นว่าจดหมายฉบับนี้

ขบวนการปกปิดข้อเท็จจริงเรื่องวัคซีน มันไม่จริงเลยครับ
ผมไม่อธิบายเพราะว่ามีคนอธิบายไปแล้วผมจะพูดสั้นๆว่า
จากจดหมายฉบับนี้มันจึงได้เห็นความ ไม่เข้าท่า ความล้มเหลว
ความไม่มีการวางแผนของรัฐบาลอย่างชัดเจนมันเปลือย
เปลือยรัฐบาลอย่างชัดเจนจากจดหมายฉบับนี้ครับ ในเรื่องของวัคซีน
ท่านบอกว่าเอาผมสรุปง่ายๆว่าจดหมายฉบับนี้ของแอสตราเนี่ย
ท่านบอกว่าหกสิบเอ็ดล้านโดสเขาบอกว่าไม่ใช่
เขาผลิตให้ได้แค่สามล้านโดสต่อเดือนเออท่านขอมาสามล้านโดสนะครับ
ตอนแรกท่านขอแค่สามล้านโดส แอสตราบอกว่าสามล้านโดสไม่น่าจะเพียงพอนะ
ประเทศไทยเนี่ยควรจะต้อง ห้าถึงหก ล้านโดสเขาจะมอบให้ ห้าถึงหก ล้านโดสต่อเดือนก็แล้วกัน
เขาผลิตได้ สิบห้า ล้านโดสต่อเดือน เขาให้ไทยหนึ่งในสามคือ ห้า ล้านโดสต่อเดือน
เพราะว่าจะได้มีวัคซีนที่หลากหลาย
ดูสิครับท่านประธาน ขนาดผู้บริหารแอสตราเซเนกา
เขายังมีวิสัยทัศน์มากกว่านายกรัฐมนตรีของไทยอีก
ผมผ่านเรื่องนี้นะครับ แผนการจัดหาวัคซีนของท่านล้มเหลว
ท่านก้าวเดินช้ากว่าปัญหาในทุกเรื่อง
คนไทยจึงไม่มีวัคซีนที่หลากหลายและเพียงพอจนถึงทุกวันนี้ครับ
นอกจากท่านวางแผนวัคซีนผิดอะไรผิดหมดแล้วเนี่ย
ท่านก็ยังปฏิบัติกับวัคซีนอย่างสองมาตรฐานครับท่านประธาน
ท่านมีวัคซีนที่เป็นวัคซีนที่เป็นขวัญใจของท่าน
วัคซีนอันไหนที่เป็นขวัญใจของท่านแล้วเนี่ยทุกขั้นตอนจะถูกปฏิบัติอย่างรวดเร็วที่สุด
แต่ถ้าวัคซีนนั้นไม่ไม่ใช่วัคซีนขวัญใจของท่าน ทุกขั้นตอนจะถูกดึงให้นานที่สุด
มาดูกันครับ นี่คือวัคซีนขวัญใจของท่านขอรูปด้วยครับ
แต่ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องกระบวนการในการจัดหานะครับเราไม่ได้พูดถึงประสิทธิภาพ
แสนโดสแรกมาตั้งแต่กุมภา และหลังจากนั้นก็มาหลั่งไหลกันมาตลอดเวลา
ไม่เคยหยุดไม่เคยหย่อน มาตลอดตั้งแต่ต้นปี
ยาวจนไปถึงปลายปีเลยนะครับ ปลายปี สองพันห้าร้อย
ไม่ว่าไวรัสจะกลายพันธุ์หรือไม่กลายพันธุ์ท่านไม่ได้สนใจตรงนั้นเลยนะครับ
ตอนต้นปีเนี่ยผมผมรับได้นะครับที่ท่านสั่งมาสองล้านโดส
เพราะว่าในขณะนั้นไวรัสที่ระบาดที่สมุทรสาครนะครับมันเป็นไวรัสแบบอู่ฮั่นดั้งเดิม
เกือบที่จะครอบคลุมประเทศไทยหมดแล้วนะครับขณะนี้ไวรัสพันเดลต้า
แต่ซิโนแวคผมไม่รู้ล่ะครับ
ผมจะสั่งซิโนแวคอย่างเดียวซิโนแวคซิโนแวคซิโนแวค
ท่านดูสิครับทุกเดือนเลยครับ
จะเดลต้าจะอัลฟ่าจะอูฮั่น
ซีโนแวคมาทุกเดือน ไม่เคยขาด
กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา
กันยาตุลาไปเรื่อยทะลุไปจนถึงปลายปีเลยครับ

ประชาชน หมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์
เหล่าบรรดาเซเลปคนดังนักร้องนักดนตรีทั้งหลาย
ออกมาเรียกร้องว่า เขาอยากได้วัคซีนอย่างอื่นบ้างได้ไหม

นอกจากท่านแกล้งไม่ได้ยินแล้วเนี่ยนะครับ
ท่านยังออกกฎหมายออกข้อบังคับฉบับที่ยี่สิบเก้า

เห็นไหมครับมันมีความไม่ชอบมาพากลยังไงไม่รู้สิครับ
สำหรับวัคซีนขวัญใจของท่าน ที่เขาออกมาเรียกร้อง
ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับ
ทุกคนไม่ใช่ด้อยค่าซิโนแวค ทุกคนอยากได้วัคซีนนะครับ
แล้วคนไทยผมเรียนตรงนี้เลยนะครับคนไทยต้องขอบคุณรัฐบาลจีนด้วยซ้ำนะครับ
คนไทยทราบไหมครับว่ารัฐบาลจีนน่ะท่านได้มอบวัคซีนให้กับพวกเราเนี่ย
ถึง หนึ่ง ล้านโดสนะครับ เป็นวัคซีนซิโนแวค
ต้องขอบคุณรัฐบาลจีนแล้วก็ขอบคุณหลายหลายรัฐบาลนะครับ
ที่ได้มอบวัคซีนให้กับเรา เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ด้อยค่าซีโนแวค
แต่ที่การพูดครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อต้องการให้เห็นว่า
ทุกคนมีหลักฐานเห็นหลักฐานเชิงประจักษ์มากมาย
จากสถาบันทางการแพทย์ ทั้งจากมหาวิทยาลัยต่างๆ
มขก็มีงานวิจัยมหาลัยมหิดลก็มีงานวิจัย
ที่บ่งบอกว่าประสิทธิภาพของซีโนแวค
อาจจะไม่เพียงพอในการรับมือกับเชื้อไวรัส
ที่กลายพันธุ์มาเป็นเดลต้าได้
ถ้าเป็นอูฮันหรือเป็นอัลฟ่าแรกๆเนี่ย
ไม่เป็นไรครับเอาเลยซิโนแวค

ทำไม อะไรจึงเป็นแรงจูงใจให้กับ
รัฐบาลนี้ในการสั่งแต่ซีโนแวคซีโนแวค
แล้วท่านปฏิบัติกับวัคซีนยี่ห้ออื่น
อย่างมีสองมาตรฐานอย่างมีนัยสำคัญครับท่านประธาน

ผมกล่าวหาท่านเลยนะครับว่าท่านจงใจจริงๆนะครับ
ที่จะปฏิบัติกับวัคซีนอย่างสองมาตรฐาน
ท่านดูนะครับซิโนแวคอันแรกนะครับ

สอง สี่ หก เจ็ด ตัว ที่ขออย.อยู่นะครับ
ซิโนแวค ยื่นขออยวันที่เก้ากุมภา

กลายเป็นว่าซิโนแวคเนี่ยองค์การเภสัชกรรมเนี่ยเป็นเป็นตัวแทนให้อีกต่างหาก
ทั้งทั้งที่บริษัทอื่นนะครับยี่ห้ออื่นเนี่ยเขามีตัวแทนบริษัทตัวแทนเขา
แต่ของเราพิเศษสุดซีโนแวค องค์การเภสัชกรรม
ยื่นขออยเก้ากุมภา อนุมัติยี่สิบสองกุมภา
หลังจากอนุมัติสองวันเท่านั้นครับ

วันซิโนแวคบินตรงเข้าสู่เมืองไทยเลยครับ สองแสนโดสแรก

อยอนุมัติ ยี่สิบสอง กุมภา ยี่สิบสี่ กุมภาบินเข้าสู่ประเทศไทย
แอสตราไม่เป็นไรครับแอสตราเนี่ยเป็นวัคซีนหลักของเรา

ซิโนฟาร์มก็เป็นวัคซีนที่ทางสถาบัน ท่านจัดซื้อมาไม่ใช่รัฐบาล
เพราะฉะนั้นเราไม่พูดถึงเราพูดถึงเอาซิโนแวคแอสตรา
ไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันและสปุตนิกวี
ท่านจะเห็นความแตกต่างอย่างนี้ครับ
ซิโนแวค อยอนุมัติสองวันถึงเมืองไทย
โมเดอร์นาอนุมัติอนุมัติตั้งแต่สิบสามพฤษภา

มีนาคม ไหนครับสักเข็มมีไหมครับ
ไม่มีสักเข็มเลยครับ ไม่มีสักเข็มบินเข้าไทยเลยครับ
จงใจใช้อำนาจที่มีอยู่ในมือของท่าน
เลือกปฏิบัติกับวัคซีนแตกต่างกัน
ผมกล่าวหาท่านเลยนะครับท่านจงใจครับ
กรณีแบบนี้ท่านจงใจใช้กฎหมายที่มีอยู่ในมือของท่าน
เลือกปฏิบัติกับวัคซีนที่แตกต่างกัน
ท่านจะให้เร็วก็ได้ท่านจะให้ช้าก็ได้
ขึ้นอยู่กับที่ท่านต้องการเพราะ ท่านถือกฎหมายทุกอย่างอยู่ในมือ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาถือกฎหมายทั้งอย.ทั้งองค์การเภสัช
ทุกอย่างอยู่ในมือของท่าน ท่านรวบกฎหมายมาทุกอย่างอยู่ในมือของท่าน
ที่น่าประหลาดใจท่านทราบไหมครับสปุกนิกวีครับ
สปุกนิวียื่นขอตั้งแต่ ยี่สิบหก เมษายน
แต่ปรากฏว่าช่วงเวลานั้นครับ มีคลับเฮาส์
มีท่านนายกทักษิณชินวัตรต้องขออนุญาตเอ่ยนามท่านไม่เสียหาย
ท่านพูดถึงเรื่องวัคซีนท่านบอกว่าท่านพูดทำนองว่า
เออถ้าไทยเนี่ย หาหาไม่ได้นะ ให้ผมไปหาให้ก็ได้
เดี๋ยวผมไปติดต่อกับปูตินให้ เห็นไหมครับท่านพูดแบบนี้
ท่านพูดทำนองแบบนี้ ถ้ารัฐบาลไทยหาไม่ได้บอกผม
เดี๋ยวผมไปพูดกับประธานาธิบดีปูตินให้ พอพูดเท่านี้แหละครับ
ปรากฏว่าสิ่งที่ยื่นมาเมื่อวันที่ยี่สิบหกเมษายน
กลายเป็นถูกตั้งด่านสกัดทุกขั้นตอนเลยครับทีนี้
สปุกนิกวีเนี่ยยื่นมาตั้งแต่เดือนเมษา ถูกแก้ไขเอกสารกลับไปกลับมาหลายรอบแล้วครับ
ท่านประธานเห็นไหมครับเวลาเราเราเราขับรถไปด่านตรวจ
เวลาเขาจะตรวจเราถ้าเขาจะหาเรื่องเราเนี่ย
เดินรอบคันนะครับไฟท้ายแตกหรือเปล่า มีไฟเบรกไหม
กันชนหลุดไหมที่ปัดน้ำฝนใช้ได้ไหมหาเรื่องได้ทุกอย่างครับ
เช่นเดียวกันครับ ท่านจงใจที่จะหาเรื่องเขาใช่หรือไม่
เพราะท่านมีอำนาจอยู่ในมือเต็มมือ ท่านทำอะไรก็ได้ครับ
ท่านอยากจะช้าก็ได้ท่านอยากจะเร็วก็ได้
มันคุยยากใช่ไหม เจรจายากใช่ไหมที่จะต้องมีอะไรตกหล่นใต้โต๊ะกันอะ
ใช่หรือไม่ท่านตอบมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
แรงจูงใจอะไรครับที่ทำให้ท่านปฏิบัติ
และจงใจเลือกปฏิบัติกับวัคซีนสองมาตรฐานเช่นนี้ครับ
ขอดูราคาครับ ขอดูสไลด์แผ่นแผ่นนี้นะครับ
ราคาเนี่ยที่แตกต่างกันแบบนี้เนี่ย
มันจึงกลายเป็นแรงจูงใจที่สำคัญในการที่ต้องสกัดวัคซีนอื่นๆ
ใช่หรือไม่ท่านประธาน ต้องถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เป็นค่าวัคซีนบวก ภาษีมูลค่าเพิ่ม
เป็นมติครมที่ ประชุมกันในวันนั้นแยกหมดนะครับค่าภาษีเท่าไหร่ค่าตัววัคซีนเท่าไหร่ผมหา
เฉลี่ยออกมาได้ หนึ่งร้อยหกสิบสอง บาทต่อโดส
ในขณะที่ไฟเซอร์ ที่เพิ่งซื้อไปเมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ครม.อนุมัติเมื่อสิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษาผมเอาตัวเลขจาก ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ
ส่วนท่านท่านใดจะมากล่าวว่าซื้อแปดเก้าเหรียญก็ก็ว่ากัน
แต่ผมเอายึดเอาตัวเลขในมติคอรมอวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษา
หารเฉลี่ยออกมาแล้วคือห้าร้อยแปดสิบบาทต่อโดส
นี่คือราคาครับ ที่ผ่านมติคอรมอ.
เอาสามตัวนี้ เราจึงเห็นได้ว่าราคาทั้งสามตัวเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมาก
ทั้งราคาและประสิทธิภาพ
มีคำถามเกิดขึ้นมากมายต่อประชาชนต่อคนไทยที่ที่ได้ดูราคาในขณะนี้ว่า
ทำไม รัฐบาลจึง กระเฮือนกระหือรือหรือเปล่าไม่รู้ใช้คำนี้ได้ไหมท่านประธาน
เพราะราคาแบบนี้มันเยาวยวนใจท่านใช่ไหมครับ
ผมจึงกล่าวหาท่านว่าท่านจงใจให้เกิดสองมาตรฐานของวัคซีน
อันเนื่องมาจากราคามันเป็นสิ่งที่เย้ายวนใจท่าน
ที่ทำที่ทำให้ท่านนั้น ตามืดตามัวจนมองไม่เห็นความทุกข์
มองไม่เห็นความตายของประชาชน เพราะราคาแบบนี้ใช่หรือไม่
ที่ทำให้บางคน ต้องลูบปากเพราะน้ำลายไหลตลอดเวลา
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านตอบมาครับ

ผม ไม่อาจไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้บริหารประเทศชาติอีกต่อไป
เพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านเป็นคนที่ไร้ภูมิปัญญา
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไร้องค์ความรู้
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไร้จิตสำนึก รับผิดชอบ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาไร้คุณธรรมจริยธรรม
ไร้ความสามารถ ที่จะเป็นผู้นำประเทศ
ทำให้การบริหารราชการแผ่นดินเสียหายอย่างรุนแรงทุกด้าน
ทั้งด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคม
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาล้มเหลว ในเรื่องของการควบคุมการระบาด ของโควิด
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง

หากปล่อยให้บริหารราชการแผ่นดินต่อไป
ประชาชนจะต้องทนทุกข์ ทรมานจากโรคและการดำรงชีวิต
บ้านเมืองจะไร้ซึ่งความสงบร่มเย็น
อันจะนำมาซึ่งความหายนะของประเทศชาติอย่างแท้จริง
ตามที่มีคนกล่าวกันว่า ผู้นำโง่เราจะตายกันหมด
เพราะคนโง่ คือภัยอันตรายร้ายแรงเมื่อกลายเป็นผู้มีอำนาจ
ผมจึงไม่อาจไว้วางใจให้ท่านบริหารราชการแผ่นดินอีกต่อไป